แต่ว่ายุคนี้ช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ถ้าเกิดว่าเราจะออกจากบ้านเนี่ยเราต้องหาแล้วลืมหรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดว่าคุณหาหน้ากากอนามัยไม่เจอ
แล้วจะทำยังไงไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะเขาจะหาเจอไหม

เอาลองไปหาดิเข้าไปหาในห้องไป ไปพวกนี้ต้องไปรอข้างล่างไป เจอไหมล่ะแม่
ไหน หนูไม่ได้ถอดออกเลยเนี่ย แล้วเธอไปไว้ไหนล่ะแมสนะ ในถุงกระโปรงกับ เธอเอาแมสไปไว้ไหน เอาน้องใบตองช่วยเขาหา
เออดิฉันจะช่วยหาแต่ดิฉันก็หาไม่เจอเหมือนกัน
คือเป็นคลิปที่คุณครูท่านหนึ่งเนี่ยถ่ายไว้นะคะ
มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งคือคุณครูเนี่ย
วันนั้นจะพานักเรียนชั้นปห้าไปถวายเทียนพรรษา
เป็นคุณครูสอนภาระอยู่ที่โรงเรียนบ้านคำเม็กพัฒนบำรุง
แล้วคุณครูบอกว่าจะพาออกไปเนี่ยจะพาไปถวายเทียนพรรษาแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ใส่แมสแมสหายไปไหน
นักเรียนหญิงคนนี้เขาก็งงมากเขาบอกโอ้หนูหาไม่เจอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูเอาแมสไปไว้ที่ไหน

คุณครูก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไปหาในห้องเรียนดูซิหาหรือยัง
ส่วนเพื่อนคนอื่นที่ใส่แล้วเนี่ย
ให้ใส่แมสเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปรอข้างล่างเลย

ซึ่งน้องคนนี้เขาวิ่งไปหาในห้องเรียนคุณดูสิ
หาในกระเป๋าก่อนแล้ว หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
คุณครูก็เลยต้องพยายามย้ำว่า หนูหนูถอดแมสไว้ไหนหนูหาดี
แล้วสุดท้ายน้องหาเจอไหมคะคุณว่า

อยากรู้ใช่ไหมว่าน้องหาเจอหรือเปล่าไปดูค่ะ

อุ้ยมึงมี
มีเมีย มาน่ะ มันจะประกาศหนู
บ่มีแหมหาแล้วบ่มี

เสียใจมากจะร้องไห้เอามือทาบหน้า
อะไรเนี่ยอยู่ตรงคาง

หาอยู่ตั้งนานสองนานเสียอกเสียใจจะไม่ได้ไปกับเพื่อนที่แท้แมส
ไม่ได้หายไปไหนเลย หนูก็ใส่ของหนูอยู่ตั้งแต่แรกแต่หนูดึงลงมาตรงคางอืม
ลืมแหมคุณครูเขาก็ช่วยเตือนช่วยบอกน้อง
อย่าลืมนะการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกไปข้างนอกเนี่ย
เป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะกาดไม่ตกนะน่ารักจริง
ชื่นชมคุณครูด้วยนะคะชื่นชมน้องด้วย
อย่างนี้ทำให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะ
ที่เขาบอกว่ามีแว่นแล้วต้องห้อยเอาไว้ตรงตรง เออแล้วก็ถามประจำแว่น แว่นหายไปไหน
เห็นแว่นป๊าไหมลูกเห็นแว่นแม่ไหมจ๊ะ